สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิง
สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
พยานหลักฐานต่างเนี่ยนอกเหนือจากที่เป็นข่าวมาทั้งหมดแล้ว

ก็ในส่วนของการดำเนินคดีมันก็อยู่ที่ว่า
เราจะเอาพยานปากไหนนำสู่กระบวนการ ชั้นศาล ค่ะ
เพื่อให้สารพินาว่าคดีของเรามีมูล นะครับ
แล้วพิจารณาพิพากษาตามคำฟ้องของเรา
คิดว่ามีมากกว่าที่อยู่ในสำนวนของตำรวจที่ส่งถึงอายการไหมค

แล้วทำไมไม่ใช้ให้ตำรวจตั้งแต่แรกอะคะ?
คุณวรยุทธ์ได้เห็นในส่วนที่ครูให้ที่ภาคเจ็ดไปไหมคะ?

แล้วคุณวรยุทธ์จะรู้ได้ไงว่าอะไรมันจะเพิ่มขึ้นมาจากที่ภาคเจ็ดมีล่ะ
เจ็ดภาคเจ็ดเขาสำนวนในสำนวนการสำนวนสอบสวนใครจะไปรู้ล่ะ

รู้เอารู้เอาเขาจะเกิดอะไรขึ้นก็รู้

มีนิติวิทยาอย่างเดียว

แล้วที่ใส่ไป สามสิบสี่สิบ ปากนี่เขาก็เอาไม่ใช่เหรอคะ คือคือเขารับฟังแต่ว่ากรองออกอีกที นะ อ่า ก็ไม่มี ก็ก็ ไม่รู้ก็ ก็ที่ไอ้ตัวที่เขาสอบสวนเนี่ยที่เขาเชื่อมั่นว่า ครู

คือนิติวิทยาเท่านั้นเอง แต่พยานอันนี้ที่ฟังจากข่าวเนี่ยที่คุณครูปรีชาบอกว่าพยานที่จะมีมาใหม่

เป็นคนที่เป็นพยานลักษณะเดียวคุณแผน

พยานใหม่เดี๋ยวอีกฝ่ายเขาก็โจมตี พยานที่มี

พยานมันมีตั้งแต่เกิดเหตุอยู่แล้ว

พยานที่สำคัญที่สุดก็คือประจักษ์พยานณวันเกิดเหตุคือวันที่สามสิบเอ็ดตุลา
นั่นแหละคือพยานที่รู้เห็นข้อเท็จจริงแล้วมีน้ำหนักให้สารเชื่อได้
มาตั้งแต่แรกตอนที่คดีอยู่ที่สพเมืองไหม?
การรู้เห็นมันเกิดขึ้นแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาอยู่แล้ว
ได้แต่ที่ฉันหมายถึงว่าคือคนนี้ที่ครูพูดถึง
และที่คุณวรยุทธ์พูดถึงอยู่เนี่ยคนนี้สพเมืองกาญเนี่ยรู้ตั้งแต่แรกไหมว่ามี

สิ่งที่สำคัญต่อฝั่งครูปรีชาคือว่าอายการจะต้องบอกด้วยว่าที่ทางครูปรีชาคุณวรยุทธ์ไปยื่นเนี่ยขอความเป็นธรรมเนี่ยอายการรับฟังแค่ไหนมีผลเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ตามความเห็นก่อนหน้านี้ที่ตำรวจมีความเห็นให้อายการใช่ครับใช่ไหมคะเอาอย่างนี้ถ้าเรานับจากวันที่เราคุยกันก็จะมีสองอย่างที่ทำอย่างแรกคือในส่วนของก
เป็นโจทย์ก็ไปยื่นฟ้องศาลเองเพราะว่าตำรวจมีความเห็นสั่ง ไม่ฟ้อง ไม่ฟ้อง
เพราะฉะนั้นก็ไปยื่นอะฟ้องเองนะคะส่วนอีกส่วนหนึ่งในฐานะเป็นผู้ต้องหา ก็ไปยื่นอัยการ ตอนไป
ยื่นอัยการเวลาเขาไปยื่นอัยการไปยื่นยังไงคะไปไปยื่นบอกอัยการว่าอะไรคะคุณวรยุทธ์ ก็เราก็ไปบอกอัยการว่า การที่อันนี้เป็นเป็นเป็นเคสศึกษานะ เผื่อเผื่อเป็นคดีอื่น เผื่อที่ทางที่ผู้ชมรายการของคุณจอม ค่ะ ค่ะ
ขวัญอยากจะเอาไปใช้บ้างนะ ไม่ไม่กินอันนี้แหละอันนี้แหละจะบอกว่าไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
ก็คือว่าต้องคือมันจะได้เป็นความรู้ให้เข้าใจ

ทำไมมันไม่จบไม่สิ้นสักทีในเมื่อตำรวจสั่งไปแล้ว
ทำไมจะต้องไปที่อายการอีกมันยังทำอีกได้หรือ

ใช่มันก็เป็นลักษณะว่า
เมื่อตำรวจสั่งไปแล้วมันก็จะน่าจะจบ
บางคนชาวบ้านบางท่านก็ยังไม่เข้าใจ
ทีนี้เนื่องจากว่าสิทธิในชั้นอายการ

ผู้ต้องหานี่นะฮะในฐานะผู้ต้องหานะฮะ
เขามีสิทธิ์อยู่ห้าชั้นเลย
ตั้งแต่ชั้นสอบพนักงานสอบสวน
ชั้นอายการศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาห้าชั้น
ดังนั้นเนี่ยสิทธิ์ของผู้ต้องหาในเมืองไทยของเรา
กฎหมายรับรองมากเลย
ดังนั้นเนี่ยการที่ไปทำไปร้องเนี่ย
คุณจอมขวัญบอกว่าไปทำยังไง

จะเดินเข้าไปแล้วจะไปพูดไปอะไรไม่ได้
นี่หมายความว่าประเด็นประเด็นที่เราไปบอกอายการ
ประเด็นที่จะออกประเด็นที่จะบอกก็คือว่า
ในส่วนที่เราไม่เห็นพ้องด้วยกับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีคำสั่งมา
เราไม่เข้าใจเราไม่เห็นพ้องในประเด็นไหน

ที่จะถ้าหากพนักงานอายการ
รับฟังหรือได้มีการสอบสวนแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงคำสั่งของพนักงานสอบสวนได้

ตอนที่ทำหนังสือไปเนี่ยนะคะต้องแจกแจงเป็นประเด็นเลยไหมคะ

คือตอนที่ทำลายลักษณอักษรเข้าไปบอกอายการ

คือตำรวจมีความขัดแย้งกันระหว่างองค์กร

หรือมีประจักษ์พยานมากกว่านี้ที่ไม่อยู่ในสำนวน

ข้อหาที่ถูกแจ้งข้อเก่าหานี้ประเด็นในคดีคืออะไร

พยานหลักฐานที่จะต้องสืบหรือว่าจะนำแสดงนะคืออะไร ค่ะ

นำพยานปากไหนเข้ามาเพื่อ
ให้ทราบถึงประเด็นแห่งคดีอะไร

ไม่ใช่ว่าอยู่คุณก็ยัดพยานเข้าไปไม่ใช่
นี่คือคุณวรยุทธ์ในชั้นนี้ที่ตอนไปยื่นอายการคือ
พยานที่บอกว่ามีประจักษ์พยานอยู่

ท่านรับพนักงานในการรับมาวันที่สาม

ก็เรายืดได้เร็วที่สุดก็คือวันที่ สิบเอ็ด เมษา

พอจะบอกได้ไหมคะว่ายื่นพยานไปในชั้นอายการเนี่ย

ก็ตอนนี้ให้สอบเพิ่มเติมในส่วนของ

ซึ่งสามปากนี้ในชั้นอายการคืออายการเรียกไปสอบเลยป่ะคะ

คือพนักงานอายการไม่มีอำนาจที่จะไป

เพียงแต่ว่าพนักงานในการเขามีคำสั่ง
ว่าถ้าเห็นชอบด้วยเห็นพ้องด้วยกับเราว่า
เราควรที่จะสอบพยานที่เราเสนอเข้าไปเนี่ยนะฮะ

ท่านก็จะมีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนไปสอบ

ก็คือจะจะให้สอบเพิ่มหรือไม่เพิ่มคือพรุ่งนี้แหละ

เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้

ทีนี้ รายชื่อที่ยื่นไปเนี่ย
คือต้องการแสดงให้ชั้นอายการเห็นว่ามันยังมีคน
ที่มีน้ำหนักเป็นประจักษ์พยานอีก

การจะมีคำสั่งว่าจะสั่งหรือไม่สั่ง

สิบกว่ากว่าต้นหรือกว่าปลาย

เป็นประเด็นก็คือว่ามันแล้วแต่ประเด็นแห่งคดีไง
เพราะว่าเราเสนอเข้าไปสิบปากยี่สิบปาก

ปากที่เราเสนอเข้าไปนะท่านก็ต้องมาดูเหมือนกัน
ประเด็นที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอันไหนสำคัญแห่งประเด็นในคดี

คุณวรยุทธ์ทางฝั่งครูปรีชามีพยานอีก

ในขณะที่ยื่นชื่อพยานเข้าไปสามปากในชั้นอายการ
ในกรณีที่ขอความเป็นธรรมใช่ไหมคะ
นอกเหนือจากยื่นไปสามปากเดี๋ยวกลับมาสิบกว่าปากใหม่
ปากที่ยื่นเข้าไปนอกเหนือจากนี้เรามีหลักฐานอะไร
นิติวิทยาศาสตร์มีคลิปเสียงมีคลิปวีดีโอมีภาพถ่าย
มีเราต้องเสนอเข้าไปแล้ว ก็เราก็ต้องเราก็ต้องให้สืบส่วนพยานวัตถุพยานเอกสารพวกนี้ทั้งหมด ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้นำสืบแสดงเอาเข้าสำนวนพนักงานอายการ
เมื่อพนักงานในการได้มีคำวินิจฉัยได้รับทราบพยานหลักฐานที่เราเสนอเข้าไปแล้วนะฮะ
ท่านก็จะมีความเห็นที่เปลี่ยนแปลงคำสั่งของพนักงานสอบสวนได้
ซึ่งส่วนของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ ไม่ซ้ำกับที่ เคยรับรู้กันผ่านสื่อเลย

โทรศัพท์มีเครื่องไหนที่แบบไม่เคยพูดถึงในสื่อเลยแต่เครื่องนี้บันทึกทุกอย่างไว้
ไม่มีฮะเรื่องที่
เรื่องที่เรื่องที่มันผ่านไปแล้วหรือเขาทำกันแล้วนี่เราจะไม่เข้าไปยุ่งไงถือว่ามันถือว่ามันผ่านมาแล้วไง
ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่านิติวิทยาศาสตร์เนี่ยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ยื่นเข้าไปในชั้นอายการคืออะไร

ใช่เราต้องอ้างผู้เชี่ยวชาญ

ก็ชี้เห็นว่าสิ่งที่อ้างถึงในพยานอันนั้นมันไม่ใช่

เนี่ยเหรอคะอ๋อซึ่งนอกเหนือ
ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญไม่ได้อยู่ในกลุ่มสามปากใช่ไหมคะ

ทีนี้กลุ่มที่สามที่ยื่นให้อายการมีไหมคะ?

ไม่ใช่สามปากนี้ก็ประจักษ์พยานอีกที่จะเหลือนี่ก็ประจักษ์พยาน
ทีนี้ถ้าสมมุติแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่สองกลุ่มนี้คือยื่นให้อายการไปแล้วเรียบร้อย

เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่เราต้องรีบยื่นเพราะว่าระยะเวลามันค่อนข้างกับชั้นแล้วว่าวันหยุดยาวมันเยอะ
ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยคือตอนนี้ยัง คืออายการรู้รายรายชื่อรายนามแล้วก็สิ่งอย่างทั้งหมดแล้วที่เราที่เรายื่นเข้าไป

สมมุติไม่ สมมุติสมมุติยังไงต่อคะ
สมมุติไม่ก็ผมก็ฟ้องไว้แล้ว ก็ไม่เป็นไร ก็เป็นความเห็น ก็เป็นดุลพินิจของท่านท่านบอกว่าอ้าว ค่ะ
เหล่านี้เนี่ยนะคะสมมตินะคะสมมติถ้าอัยการไม่ได้ใช้เหล่านี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ตอนขึ้นศาลได้ อ่า ในขณะที่ อ๋อแน่นอนฮะ แน่นอน
อันนี้คือส่งอายการหมดแล้วนะคะมีอะไรอยากจะอธิบายอีกไหม
ก็ไม่มีอะไรก็คืออันนี้คือบางส่วนบางส่วน
หลังจากพรุ่งนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะต้องขอเพิ่มเติมเข้าไปอีก
คุณแผนอยู่ในนี้ไหมคะ คุณแผนมันอยู่ในสำนวนอยู่แล้ว
ไม่หมายถึงอันนี้ที่ยื่นเข้าไปสามปาก ไม่มีชื่อคุณแผน ไม่มีฮะ
ไม่มี คุณแผนเนี่ยเขามีในนี้อยู่แล้ว มีชื่อเจ๊เสียมไหมเสียมเจ๊เสียม
ในสำนวนแล้วมันไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกพยานเพิ่มเติม
เจ๊เสียมเจ๊เสียม เจ๊เสียม เสียมคือใคร
เจ๊เซียมที่บอกว่ามันมันมีคลิปอันหนึ่งอะเดี๋ยวให้ฟังเดี๋ยว

ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่เพราะอันนี้ที่เรายื่นไปคือประจักษ์พยาน ไม่ใช่

ให้เดี๋ยวให้ทางคุณวรยุทธ์ฟังพร้อมกันอีกรอบนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าคือตอนที่เหมือนเรื่องจะจบไปแล้วอยู่ดีก็มีคลิปนะคะ
เป็นคลิปที่เสมือนหนึ่งว่าทำให้คิดได้ว่าครูปรีชาคุยกับเจ๊คนหนึ่ง
ในนั้นชื่อเจ๊เสียมซึ่งเรื่องนี้เราก็เคยเอามาจัดรายการเหมือนกันนะคะ
ให้ฟังคลิปก่อนที่เขามองว่าเนี่ยเป็นรอยต่อหรือเปล่า
ตอนนั้นเรื่องเหมือนจบแต่มีคลิปนี้ออกมาค่ะ
เนี่ยเก็บไอ้เมียเขาเก็บลอตเตอรี่ได้เนี่ย คนชื่อรัฐนี่รู้ใช่ไหม คนที่เขาคุยชื่อรัฐว่าว่า ว่าเขาเก็บได้เห็นเห็นเห็นเขาใส่เมียตำรวจพูดกันนะนะ ครับ
มันดูดได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้เขาได้ข่าวว่าเขา
ยี่สิบฝ่าของพฤศจิกายนอะเขาบอกว่าข้อมูลพี่หายขอขอหมายเลขแบงค์เธอหน่อยพี่โอนตังค์ให้เพราะซื้อหวยกันอะ

ไม่มีซื้อห้าเจ็ดเจ็ดห้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่ ซื้อซื้อซื้อสามเลขกลับไปกลับมาไม่มีเลขสองหก สิบสองมีใคร
หรือเห็นเขาพูดว่าเจ็บ ตัวละร้อยบนล่าง
แล้วมีใครเห็นเขาพูดว่าเขาเก็บได้มั้งมีใครพูดมั้ง
ก็มันมีเมียภารโรงอีกคนชื่อบุ๋มอะแต่บุ๋มมันไม่พูดเลยเลยเลยเห็นเห็นเขาว่าว่าไอ้บุ๋มมันมันพูดว่าพี่ปูเคยบอกกับมันว่าเก็บลอตเตอรี่ได้แต่ไอ้บุ๋มมันก็ไม่พูดอะไรมันนิ่งอย่างเดียวเมียภารโรงอะ มันพอใครถามมันมันก็บอกมันไม่รู้ไม่ พูดไม่อะไรไม่มีใครกล้ายันไม่มีใครกล้าเป็นพยานให้ก็กลัวกันอะ เขาลงโรงเรียนไหม โรงเรียนไหนอืม อืม

ไปเค้นพันโลงที่โรงพักเลย เอาไปเค้นแล้วเขาไม่ยอมรับ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคนบอพลอยเนี่ยเขายืนยันได้ได้ว่ายังไงบ้าง

ออกแล้วแหละนึกออกแล้ว
เนี่ยคนชื่อรัฐเนี่ยตัวเองมีเบอร์โทรไหม

แล้วหนองกระทุ่มเหรอ อืมมันไม่ให้ใครหรอกอย่างเงี้ยมันมัน ตำรวจรู้เขา เขาสอบ
เขาโดนโดนเรียกสอบไปอย่างคนชื่อรัฐอะ เรียกสอบแล้ว เขาบอกเขาไม่เคยคุยกัน นะ ต้องเอาธุระ

คุยว่าว่าว่าว่าพี่เก็บลอตเตอรี่ได้
ไม่คุยเลย ก็มีคุยคนชื่อ

ใช่ไหม เมียเขาพูดที่ออกมาจากปากเมียเขา
ว่าเป็นเป็นเป็นโปรเจกต์นะ อืม

ฝากพี่เสียมช่วยช่วยประสานดูอีกทีหนึ่งนะ
ถ้ามีข้าวอะไรจะเพราะว่ามันยังไงเรารู้ว่ามันไม่ใช่ของของเขาอะทุกคนก็คิดกันคำนี้คือได้มาก็ไม่ได้งานผ่าเผยไม่มีใครมองหน้าเราไม่มี ยืนลำบากกันแต่พอยืนไม่ได้หรอกทุกวันนี้ไปไหนก็ตามคนแอบไปนี่แอบกันนะ อืมก็คงอายมั้ง

ก็พี่ก็ไม่ค่อยสบายใจนะเพราะเราก็คือของจริงนี่แหละ

โอเค เสียมขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ ค่ะ

ผมบอกไม่ได้เพราะว่าโอ้โหวิวัฒนาการตอนนี้เนี่ยผม
แค่ขนาดจะดูว่าผู้หญิงผู้ชายจริงผมยังดูไม่ออกเลยตอนนี้

อันนี้ผมไม่ได้ถามเลย ต้องขออภัยจริง

ครูไม่ได้ถามก็เลยไม่ได้คุยเรื่อง ฝากด้วยเนาะหลังรายการ
เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าผมจะถามว่าใช่หรือไม่
ถามถามทุกอันเลยค่ะไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็คนที่ชื่อเจ๊เสียมเนี่ย
อยู่ในลิสต์เกือบยี่สิบคนของคุณวรยุทธ์ไหมคะ?
ไม่อยู่เลยครับเพราะว่าผมยังไม่ได้มีโอกาส

แล้วถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยเขาควรจะอยู่ไหมคะ?
ถ้าฟังลักษณะอย่างนี้เขาก็ถือว่าเป็นพยานแวดล้อม

ในแง่ของความสำคัญต่อการสู้คดีค่ะ
แง่ความสำคัญนี้อันนี้อยู่หลัง

แง่ของฉันถ้าเราเชื่อทั้งคู่นะคะ

ก็คือผมก็อะไรที่ที่ตำรวจเขาสอบอะไรนี่
ผมก็ไม่อยากจะเข้าไปก้าวไก่ในส่วนนั้นไง

เราก็ได้ถามทั้งคุณลุงจรูนแล้วก็คุณลาวัลภรรยานะคะ

ขอบ้างเพราะเห็นมันมีบางคนให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อแล้วนะ
คุณวรยุทธ์รู้เรื่องไหมนะคะเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงของคุณลาวัลและคุณจรูน

สามคนนี้ รู้จักคุณลาวัลและคุณจรูน ทั้งหมด

สามคนนี้มีมีเซียมมีเซียมรู้จักกับ ปุ๋ม

แต่แต่เราจะเรียกปุ๋ม

รู้จักกับปุ๋มแล้วก็รัฐรัฐกับเซียมน่ะก็รู้จักกัน
แต่ว่าแค่รู้จักกันแค่รู้ว่าเออคนนี้ชื่อรัฐนะคนนี้ชื่อเซียมนะอย่างนี้

แค่รู้จักแค่รู้จักคน
คนไหนสนิทกับคุณลาวัลและคุณจรูนสุดคะในสามคนนี้

ในช่วงที่มีคดีมีข่าวเนี่ยได้ติดต่อกับคนชื่อปุ๋มไหมคะ

คนชื่อเซียมที่บอกว่าสนิทกับเราสุดสนิทกันมากี่ปีคะ

ไม่เขาเป็นเพื่อนรุ่นน้องเขาเป็นรุ่นน้องอะค่ะ
สนิทกันยังไงคะบ้านอยู่ใกล้กันหรือยังไงคะ
บ้านพักข้าราชการมันจะอยู่ติดติดกันใช่ไหมเป็นห้องแถวอะไรอย่างนี้จะอยู่ติดติดกัน
แล้วเราเคยคุยกับเซียมเรื่องลอตเตอรี่ไหมคะ
คือหลังจากหลังจากพ่อเขาถูกแล้วนะ

เราก็ปรึกษากันว่าพ่อถ้าสมมุติเราจะไปบอกพักพวกเราที่อยู่บ่อพลอยว่าเราถูกว่าพ่อถูกลอตเตอรี่มันต้องหลายคนเนาะ
เรา คงไปบอกไม่ทั่วถึงหรอก
เราบอกยายเซียมเนี่ยคนเดียวรู้กันทั้งประเทศ

เราก็เลยก็เลยโทรไปบอกคนนี้
แล้วทำไมเราถึงต้องการให้คนในบ่อพลอยรู้ว่าเราถูกลอตเตอรี่ล่ะคะ
เดี๋ยวเขาก็หาว่าแค่ขนาดนี้เราหาว่าเราไม่บอก
เราก็อยากจะบอกไงบอกก็เลยบอกไอ้เสียมเนี่ยคนเดียว
แล้วไม่กลัวอันตรายเหรอคะบอกคนเขาว่าเราถูกลอตเตอรี่โดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งอะ ตอนนั้นคือคือเราเราเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นไง
แล้วที่บอกบอกคนชื่อเสียมเนี่ยบอกแค่ไหนคะ
โทรคุยมีใช้ข้อความคุยไหมคะ มีมีโทรไลน์ โทรไลน์แต่เขียนเป็นข้อความพิมพ์ข้อความไม่มี ไม่มี ค่ะไม่มี
สนับสนุนโดยไฮลักษ์รีโวร็อกโคแกร่งเกินนิยาม
คุณผู้ชมคะอันนั้นคือแค่ย้อนให้ดูเฉยนะคะ

ซึ่งดูแล้วอย่างที่คุณวรยุทธ์เรียงลำดับให้
ถ้าเทียบระหว่างคุณแผนกับเจ๊เสียม

ลักษณะของพยานที่เกือบยี่สิบปากที่มีอยู่ตอนนี้
แล้วจะใช้สู้ทั้งชั้นอายการแล้วก็ชั้นศาลเนี่ย

แปลว่าทุกคนรวมอยู่

ต้องรวมอยู่ตอนที่มีใครสักคนเห็นคนเก็บลอตเตอรี่ได้
หรือรวมอยู่ตอนมีคนมาซื้อลอตเตอรี่คะ?
คือมันก็เราต้องการนำเสนอ
การนำเสนอเนื่องจากว่าผมเป็นโจทย์

การที่จะนำเสนอให้สารพิจารณาพยานหลักฐานได้เนี่ย
ในคดีอาญามันไม่เหมือนคดีแพ่ง อ่า
มันต้องชัดเจนแล้วสิ้นกระแสความ

การที่จะนำสืบให้เห็น
แล้วสามารถที่จะลงโทษจำเลยได้เนี่ย

แล้วรับฟังได้โดยปราศจากข้อสงสัยใดทั้งสิ้น
อันนี้คือพูดถึงในกรณีที่ฟ้องศาลเองถูกไหม
คดีอาญาใช่ไหมคะซึ่งกว่าจะไปถึงขั้นตอนนั้น
ดิฉันไม่แน่ใจว่าจำนวนพยาน
ไม่ว่าจะเป็นสิบปากหรือเกือบยี่สิบปาก
ที่ว่านี้จะอยู่ในชั้นไต่สวนตอนแรกไหมคะทั้งหมด

ก็ต้องดูเงื่อนเวลาของของศาลด้วยว่าศาลท่านจะ ให้โอกาสได้กี่นัดกี่ปาก
ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือว่าสารในชั้นไต่สวนนี่มันแค่มันแค่ไต่สวนพอให้มีมูลเท่านั้นเอง
รับฟังได้ไหมพอที่จะพอที่จะรับคดีรับคำฟ้องโจทย์ได้หรือไม่แค่นั้นเอง
ดังนั้นการสืบจึงไม่ได้หนักหน่วงเหมือนกับชั้นพินา
คุณวรยุทธ์ฉันลองสรุปให้คุณผู้ชมฟังก่อน

คดีแพ่งเนี่ยเป็นคดีหนึ่งที่คาอยู่แล้วก็นำหน้าทุกคดีไปก่อน

ใช่ไหมคะว่าตกลงลอตเตอรี่เป็นของใคร

มันมีการฟ้องร้องแจ้งความฟ้องร้องกันที่คดีอาญา
คดีอาญาเท่าตามที่ตำรวจส่งไปถึงอายการ

ตำรวจสั่งไม่ฟ้อง

ในกรณีที่ครูปรีชาแจ้งความคุณจรูน

จึงเลือกที่จะใช้สิทธิ์ว่าไปฟ้องเอง

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเมื่อสักครู่นี้ช่วงต้นที่เราคุยไป
คือกรณีที่ ตำรวจสั่งฟ้อง
ที่คุณลุงจรูนแจ้งความครูปีชา

พรุ่งนี้แล้วแต่ว่าอายการจะสั่งอย่างไรก็แล้วแต่ที่เรายื่นไป

ทีนี้อันนี้ที่เราคาอยู่คือที่
ตำรวจฟังแล้วไม่เชื่อ

ก็ใช้สิทธิ์ว่าอ้าวเราไปร้องศาลเอง
ซึ่งอันนี้สารนัดไต่สวนเมื่อไหร่คะ?

นี่ก็เมษา ถือว่าน้อยหรือมากถือว่าน้อยหรือมาก
สำหรับคนที่รู้ผลแล้วว่าตำรวจไม่เชื่อไม่ฟัง ไม่มีน้ำหนักแล้วเราต้องฟ้องเอง อันนี้ก็ถือเร็วสุดแหละในกระบวนการนะบางทีศาลเนี่ยนัดไป
สามเดือนสี่เดือนหรือห้าเดือนก็มี ไม่ อันนี้อยู่ราวๆสัก
เกินสามเดือนเนื่องจากต้องส่งหมาย ทำงานทันไหมคะเตรียมที่จะให้ศาลไต่สวนอะ ทันใช่ไหมคะเวลา ทันครับ ครับ
เองเขาต้องเตรียมอะไรกันบ้างคะ คืออย่างนี้คุณจอมขวัญใช่ไหมฮะ คุณจอมขวัญ ค่ะใช่
คือการที่เราจะนำคดีขึ้นสู่ศาลเนี่ย

รับแจ้งความมาแล้วก็มาสอบสวน

การที่คุณจะนำคดีขึ้นสู่ศาลเนี่ย
คุณต้องมีความพร้อมทั้งหมดแล้ว

ถ้าสารไต่สวนแล้วมีมูลนะฮะ
ก็ว่ากันอีกไม่เกินยี่สิบปาก

นะฮะอันนี้คนละชั้นนะคนละชั้น

จอมขวัญเนื่องจากว่าการสืบพยานในศาลเนี่ย

อย่างที่ทางทางเราเข้าใจกันนะมัน

มันเรื่องที่ว่าบางรายบางพยานเนี่ยสารฟังพยานปากนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
บางท่านบางทีเราจะสืบพยานซ้ำเข้าไปเนี่ยในประเด็นเดิมนี่ศาลก็บอกว่า
ไม่เป็นไรหรอกพยานปากนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพยานปากเมื่อกี้เนี่ย
ประเด็นเดียวกันไหมประเด็นรู้เห็นเดียวกัน
ก็เอาออกไปมันจะได้ไม่เสียเวลา

ใช่ครับศาลนั้น ก็มีสิทธิ์ที่จะคัดกรองตรงนั้นได้ ค่ะ อา
ซึ่งเอางี้เอาชั้นไต่สวนก่อนที่จะมีขึ้น

สี่มิถุนายนที่ว่านี้เนี่ยนะคะประมาณสิบปาก
ปากที่ว่านี้เขาเรียกอะไร
เป็นประจักษ์พยานทั้งนั้นเลยใช่ไหมค

คือคนที่อยู่ตอนมีคนพบว่ามีคนเก็บลอตเตอรี่ได้
หรืออยู่ตอนมีคนมาซื้อเลขที่ถูกรางวัลคะ?
คือคุณจอมขวัญนะฮะ
คุณความหวังต้องเข้าใจเมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว
ว่าการสืบคดีอาญาไม่เหมือนคดีแพ่ง
สืบคดีอาญาต้องให้ชัดเจนปราศจากข้อสงสัย
ดังนั้นพยานที่จะมายืนยันกับศาลต้องเป็นประจักษ์พยานเท่านั้นเอง
ในเรียนถามเลยไปถึงตอนชั้นศาลก่อนนะคะ

เลยไปนี่แสดงว่าไต่สวนมีมูลไปแล้วใช่ไหม

ปากที่ว่านี้เป็นประจักษ์พยานทั้งหมด
เป็นประจักษ์พยานที่เห็น
ว่าใครเป็นคนซื้อเลข
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่แผง

มีประจักษ์พยานที่มีคนเห็นว่ามีใครสักคนเก็บลอตเตอรี่ได้ไหมคะ

ตอนมีคนซื้อลอตเตอรี่เนี่ยในยี่สิบปากมีกี่คน?

คนที่เห็นตอนซื้อลอตเตอรี่ในยี่สิบปากมีกี่ปากคะ

คนที่เห็นตอนซื้อลอตเตอรี่กับคนที่เห็นมีคนเก็บลอตเตอรี่ได้

แล้วที่ตอนที่ซื้อเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าทั้งนั้นไหม

ก็มีทั้งแม่ค้าทั้งคนซื้อทั่วไป

คนเดินผ่านไปผ่านมาก็มี
ซึ่งคนกลุ่มที่เห็นว่าใครสักคนมาซื้อ

ทำไมถึงไม่โผล่ออกมาตอนชั้นสพ?

ทำไมไม่โผล่มาตอนชั้นตำรวจภาค
ก็ผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วเขากลัว

ก็ชาวบ้านเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่ง
คุณจอมขวัญเคยเห็นทีวีช่องหนึ่งเขาไปสัมภาษณ์ชาวบ้าน

เขากลัวเขาไม่อยากจะไปให้การกับตำรวจ

หนึ่งเสียเวลาทำมาหากินเขา

ผมไปพูดให้เขาเข้าใจว่า

ถ้ารู้เห็นจริงเนี่ยเนี่ย

ครูที่คุณเห็นเนี่ยตอนนี้กำลังถูก

คุณเห็นครูมาคุณเห็นครูซื้อ

แล้วทำไมเหตุใดคุณถึงจะไม่มา

เหตุใดถึงจะไม่ออกมาพูดเล่า
ทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่ออกมาพูดเล่า
แล้วตอนนี้เหตุใดเชื่อคุณวรยุทธ์เล่า

สนับสนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส
มาค่ะคุณผู้ชมเหลือเวลาน้อยค่ะ
เหตุใดคนตั้งยี่สิบคนถึงเชื่อคุณวรยุทธ์
แล้วออกมาทั้งที่ก่อนหน้านี้ตั้งหลายเดือน

ก็อย่างที่เมื่อกี้พูดค้างไปใช่ไหมว่า

กับสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้มันขัดแย้งกันเนี่ย

แล้วครูเป็นเราแล้วเกิดถ้าครู

เรื่องสามสิบล้านไหมคะ อ๋อคุณครูเอ่อ

เนื่องจากว่าแกเดินตลาดทุกวัน

ทุกคนรู้จักแบบผิวเผลอหรือว่ารู้จักเป็นอย่างดี

ครูปีชารู้จักทุกคน

ผมแจ้งไปบางรายบางรายก็ไม่ได้แจ้ง

ผมไม่ได้ถามผมขออภัยจริง
คือที่ฉันถามเพราะว่ามันก็มีข่าวมาหลายแบบ

คือเอาล่ะเข้าใจว่ากลัว

ออกมาตอนนี้มันทิ้งช่วงมาหลายเดือน

ก็ได้ก็อยู่ที่คนมองก็อยู่ที่คนมองไง
ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วสารท่านเวลามีพยานแบบมาทีหลังเลยอะมาทีหลังเลย
สารท่านมองไหมคะว่าน้ำหนักมันน้อยลงจากระยะเวลาที่เพิ่งมา

ก็คืออาจจะเป็นพิรุษได้ว่าทำไมคุณถึงพยานทำไมถึงเพิ่งมาตอนนี้
แต่ถ้าให้เหตุผลและให้ความจริงและฟังได้ ตามที่เบิกความมันก็มีน้ำหนัก
ตกลงที่อยากช่วยครูเนี่ยอยากช่วยครูหลังจากที่คุณวรยุทธ์ไปอธิบายเหรอ?

คือเขาเพิ่งเกิดกระแสเพิ่งรู้ข้อเท็จจริงว่าในสิ่งที่ตอนแรกเนี่ย
ตอนแรกที่ภาคเจ็ดเขาสั่งว่าหวยเป็นของครูใช่ไหมฮะ
มีความเห็นหวยเป็นครูเขาก็โอเคเขาไม่ได้ว่าอะไรไง
แต่ว่าต่อมากองปราบเขามาทำเนี่ย
เมื่อมาทำปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าความเห็นของกองปราบนี่มันขัดแย้งกับ
สิ่งที่เขาเห็น ที่ตลาดในวันนั้นเนี่ย ค่ะ ค่ะ

ปากนี้ภาคเจ็ดได้สอบไหมคะ

ไม่ได้สอบพวกนี้ไม่ได้สอบไม่มีฮะ
ก็อย่างที่ผมเรียนคือว่าผมพยานที่ผมไปไปดำเนินการเนี่ย
ไม่ได้มีเกี่ยวกับสำนวนเลยไง
ไม่เรียนแค่สงสัยว่าถ้าถ้าภาคเจ็ดนะคะ
ตอนนั้นสอบมาแล้วภาคเจ็ดชี้ว่าเป็นของครูเนี่ย

การที่ภาคเจ็ดลงไปมิตรจิตมิตรใจการ

เขาขึ้นชื่อว่าตำรวจเขาก็กลัวแล้ว

เป็นชาวบ้านจริงแต่ไม่อยากยุ่งเรื่องชาวบ้าน

ขนาดเขาเราฟังเมื่อกี้ที่อัดเทปกันเมื่อกี้ใช่ไหม

เซียมใช่ไหมขนาดออกมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
เสียเพื่อนไหม ทะเลาะกันไหม

เอางี้คุณวรยุทธ์หมดเวลา

ถ้าพรุ่งนี้มีอะไรคืบหน้า หรือวันไหนก็แล้วแต่ นะ อ่า พรุ่งนี้ก็คือ ว่าพรุ่งนี้ ก็คือเป็นเรื่องที่กองปราบท่านจะแถลงนะฮะ อัยการ
กองอายการท่านจะแถลงในส่วนที่ คือเรียนนัดไว้ล่วงหน้าเฉยๆเห็นหลังๆคุณวรยุทธ์เองก็คิวยากเหมือนกันนะคะ

Hard sell อีกแล้ว วันนี้ขอบ

หมดเวลาของรายการตามกันต่อนะคะ

ตอนนี้คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่